นี้ถ้าจะได้เห็นมวยคู่เอก มวยคาดเชือก ทิศสมปองกับคุณศรีสุวรรณ
ชกกันแล้ว แหมมีการท้าทายกันมีการแบบแหมตัวต่อตัวหรือเปล่าหรือยัง
ไรจะได้เห็นหรือเปล่านะฮะมีการจะโอนเงินให้ก่อนด้วยนะฮะ
ไปดูซิว่าเขาจะชกกันจริงหรือเปล่าครับนะฮะอดีตพระมหาสมปอง
หรือว่าตอนนี้ก็เป็นนายสมปองพี่ศรีผมให้พี่สองแสนเลย
ส่งหน้าบัญชีมาพรุ่งนี้โอนให้ขอข้อแม้เดียว
อย่าเบี้ยวขึ้นเวทีต่อยมวยคาดเชือกกับผมแล้วกันนี่
เอาแบบรักษาวัฒนธรรมไทยมวยไทยมรดกไทยมรดกโลก
แม่ดูเอาละกันคุณผู้ชมนี่ฮะท้าทายกันแบบนี้
ก่อนหน้านั้นสามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยจริงแล้วก็ได้ไปร่วมบรรยายธรรม
แล้วก็สวดมนต์ข้ามปีนะฮะคุณตอนนี้นายสมปองแล้วเนอะ
ทิศสมปองมีการพูดผ่านไลฟ์สดบนเวที
ประกาศท้าชกกับคุณศรีสุวรรณในรูปแบบมวยไทย
ในวันวาเลนไทยสิบสี่กุมภาพันธ์นี้
หากไม่พร้อมให้เลื่อนเป็นสงกรานสิบสามเมษายน
จะได้เปลี่ยนเป็นสาดเลือดแทนสาดน้ำ

จนกระทั่งเมื่อคืนคุณศรีสุวรรณปฏิเสธไม่รับคำท้าชกมวย
ทำให้นายสมปองออกมาไลฟ์อีกครั้ง

ยืนยันว่ายังต้องการจะชกแบบมวยคาดเชือกกับคุณศรีสุวรรณ
และถ้านายศรีสุวรรณเป็นคนจริงต้องรับคำท้า

หนึ่ง มกราคม หกห้า ทางด้านศรีสุวรรณได้เผยว่า

นัดแล้วนัดเลยทำแล้วทำเลย

สมปองนั้น อ๋อเหรอสี

ได้สิ อีกอย่างสมปองนั้นใช่ไหมสิบวชมาสามสิบพรรษา แต่ตนบวชแค่ไม่ถึงพรรษากระจอกไง
ทนไม่ได้ไงอยู่ไม่ได้ไงไม่ต้องมาอ้างนะ บวชนานกลัวบาป
แม่อยากจะทำเหมือนไพวันวันนั้นทุยอะไรเงี้ยไม่กล้าทำ
นะ เฮ้อ อะไร ถ้าไม่เก่งแล้วทำเก่งทำไม สีรู้ไหมว่ามีคนฝากเตะปากสีกี่คน เกินสิบ
มีบริษัท ยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง ให้เลยแสนหนึ่งสปอนเซอร์ และถ้าปองทำสี แตกได้ปองได้หนึ่งหมื่น สีได้ห้าพันเอาไปรักษาปาก

เขาเรียกว่าเขาเป็นปองกับสีเนอะ ครับ ปองกับสี
ทีนี้ยังไม่แน่ชัดแล้วค่ะว่าจะต่อยหรือไม่ต่อยเนี่ยนะคะ

สมปองยืนยันว่ามีอีกหลายคนลงขันให้ต่อยกับคุณศรีสุวรรณ
จะได้ยุติข้อขัดแย้งทั้งหมดที่มีต่อกัน
และอยากให้นายศรีสุวรรณดูคำพูดของตัวเอง
โดยเฉพาะข้อสงสัยที่บอกว่าศึกออกมาแล้วก็จะรวย
เพราะไม่ได้รวยและที่ทำธุรกิจหลายอย่าง
เพราะเงินหุ้นส่วนและผู้ใหญ่เขาให้เงินมาอีกที
ยังเป็นคนประพฤติดีมีธรรมะเหมือนตอนอยู่ในผ้าเหลืองทุกประการ อืม
การที่ทิศสมปองนะคะท้าชกมวยฆ่าเชือกกับนายศรีสุวรรณ
เลือกวันดีด้วยวันวาเลนไทยสิบสี่กุมภาเนี่ยนะคะ
แม้จะยังไม่แน่ชัดว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า

แต่การท้าชกครั้งนี้กลายเป็นแมทหยุดโลก
ใครหลายคนจับตามองถ้ามีคือจะกลายเป็นแมทหยุดโลก

สองครั้งแล้วสองรอบนะคะอ้าวคนที่อยากจะดูแมทนี้
พี่เต้ค่ะ นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อและ
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยโพสต์เลยบอกว่า
อยู่ฝั่งทิศสมปอง ระบุถ้าเอาจริงผมเลือกข้างทิศสมปองนะ
สิบสี่กุมภาเนี่ยผมไม่ติดประชุม เคลียร์ตารางแล้ว
พร้อมไปดูท่านะไปเชียร์ท่านะคะถ้ามีนะ
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลย พี่เต้ก็แจมทุกเรื่องเลย
แต่พี่เต้ไม่ขึ้นชกใช่ไหมคะ ไม่รู้
จะเป็นอีกคู่หนึ่งต่อหรือเปล่าไม่รู้ เออเดี๋ยวรอดูนะคะ